เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา เออ เอ อ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยถูกเมาแล้วนะลูกนก
ขาเมาส์จ๋าเดี๋ยวรอฟังกันให้ดี

หันมาขายน้ำพริกไงหาเลี้ยงชีพ
หาเลี้ยงครอบครัวในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ

อุ๊ยเป็นถึงนักร้องเพลงดังในตำนาน
มาขายน้ำพริกแบบนี้ตกอับหรือเปล่า

บอกว่าไม่ได้ตกอับตามข่าวที่ออกไป
จริงแล้วชีวิตของพี่ลูกนกและครอบครัวเนี่ย

ทำเกษตรกรที่บ้านเกิดกำแพงเพชรค่ะ
ฉันอยู่ชิวฉันไม่เดือดร้อน
อันนี้เรือนขวัญไปตำน้ำพริกถึงที่บ้านเลยนะคะ

มันก็ไม่โด่งดังเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ

ใครจะมองว่าตกอับไม่เคยหวั่นไหวเลย
มันอยู่ที่มุมของแต่ละคนมากกว่า

จนถึงทุกวันนี้นิดหนึ่ง

อย่าอายทำกินไอ้น้ำพริกเนี่ย
พอเราทำน้ำพริกปุ๊บเดี๋ยวตัวเองหนูเข้าไป
คนนู้นก็สั่งคนนี้ก็สั่งช่วยช่วย
นี่นุ๊กอยากจะบอกว่าทำเถอะค่ะเล็กน้อยขอให้ได้ทำ
แล้วสิ่งต่างผู้ใหญ่ทุกคนที่เขาจะยื่นมือมาช่วยเรา

พี่นกเป็นชาวไล่ชาวนาเป็นเกษตรกรบ้านพี่นกเป็นแบบนั้น
คือเราได้ครูลำไยมานี่นี่คือกำไรที่สุดในชีวิตของเราแล้ว
ถามว่าชื่อเสียงมันเป็นธรรมดาของคำว่า
พอเราขึ้นมาใช่ไหมอยู่ในวงการ
แล้วถ้าถ้ามันไม่มีงานมันก็ต้องเฟสลงไปถูกไหมเป็น
เป็นปกติพี่นกไม่เคยหวั่นไหวอะไรกับมันเลย
แล้วแต่มุมมองมุมมองของคนที่ว่าจะเป็นแบบไหน
คำว่าที่ว่าที่ว่าตกอับเนี่ยมันก็เป็นข่าวบางฉบับ เกษตร เอ อคุณผู้ชมค่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะมีขึ้นมีลงแต่ช่วงนี้แกก็ทำชีวิตของแกให้ดีที่สุดนะคะ ที่สำคัญมีเพลงใหม่แล้วนะจ๊ะ รวยทิ พย์สาม แสน กว่าวิว สุดยอด ไปเลย อ้อ ใช่ค่ะค่ะ อื มสาม แสนวิ วจะเข้าสี่แสนแล้วนะคะไปกด ไลค์กดแชร์ฟังบ่อยๆกันได้